ฉลองพระบาทตอนที่นำมาให้ซ่อมแซม
คู่หนึ่งอายุการใช้งานน่าจะประมาณกี่ปีคะ?

ก็ภูมิใจที่สุดนะที่ผมมีโอกาสได้เก็บรอยพระบาท
มีเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านก็หาซื้อไม่ได้
แวบนั้นที่ได้ทราบข่าวอย่างเป็นทางการ
ช่างไก่อธิษฐานถึงพระองค์ยังไงบ้าง